รี่หรือว่าทิศไพรวันครับปรับลุคใหม่

อันนี้คืออะไรก่อน อันนี้คืออะไร
คะ อะ ยกโคนผมไงคะหนูผมดอก ยกการยก
มันยังไม่เสร็จเธออย่ายึดใจร้อนการแต่งหน้า

เวลาผู้หญิงแต่งหน้าอย่ามาเร่งนี่คือมารยาทขั้นพื้นฐาน
ใช่ ไอ้ดอมเวลานัดสาวก็นัดเผื่อเวลาหน่อย
ผู้หญิงก็ต้องแต่งหน้าเราจะมาใจร้อนไม่ได้

แต่งหน้าสบายไปแล้วร้อยละเกินร้อยละห้าสิบจริงป่ะปุ้ย ใช่

นะฮะนี่แหละครับมาพูดถึงคุณแพรรี่กันดีกว่า

ตลกอะไอโรผมอะเอามาเพื่อ
เออก็กำลังสางเอ้ยไม่ใช่เรียกสาง ยกยกโคน
ยก โคน ผมทิพย์ ผมทิพย์นะครับ ยกโคนผม
และที่ประโยคสำคัญก็คือเวลาผู้หญิงแต่งหน้าอย่ามาเร่งนะคะ
นะครับแล้วไปดูตามสวมชุดราตรีเลยดีกว่า

เป็นยังไงมงก็ลงสายสะพายก็มา ปากนางได้
แอนนาเสืองามเอี่ยม

แอนนาเสืองามเอี่ยม เหมือนเหมือน อ๋อ

ใช่ครับชาวเน็ตบอกสวยมากจึ้งมากจ้ะสมมงมาก
เขาใช้ได้บอกอะไรมีความสุขก็ทำเถอะครับ
ค่ะแล้วทาลิปอะทาลิปให้ปากแบบเออแบบ

ฉ่ำเลยโอ้เหมือนเหมือนเนอะ